คุณผู้ชมคะพาไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่ร้านเสริมสวยแถวแถวบางกรวยนนทบุรีนะคะ
ชิงทรัพย์และพยายามจะข่มขืนเจ้าของร้าน
และประเด็นคือเจ้าของร้านเนี่ยค่ะเป็นภรรยาของนักร้อง
ที่อยู่ในสังกัดค่ายเพลงของพี่หม่ำจกมก
พี่หม่ำกับภรรยาไปให้กำลังใจเลยนะคะ
คือเธอเนี่ยใช้สติมีไหวพลิบจนรอดมาได้

สองทุ่มเมื่อคืนค่ะร้านเสริมสวยลักซาลอนอยู่บางกรวยนนทบุรีนะคะ

นางสาวนงลักษณ์อายุสี่สิบห้าเป็นเจ้าของร้าน
เป็นภรรยาของเจิดจ้าจ่าสิบเอกนักร้องค่ายเพลง
บั้งไฟเพลของพี่หม่ำจกมก

พี่หม่ำไปกับภรรยาเลยค่ะพี่อุ๋ยไปให้กำลังใจไปปลอบใจ
และโทรแจ้งตำรวจสภปลายบาง
นี่เห็นไหมพี่หม่ำกับภรรยาไปไปกอดให้กำลังใจผู้เสียหายก็ร้องไห้
นี่พี่มดภรรยาพี่หม่ำนะฮะเสื้อน้ำตาลเนี่ย

เสื้อดำคือผู้เสียหายค่ะ เดี๋ยวต้องฟังเรื่องราวของเธอนะคะ ครับ
ว่าเธอรอดมาได้ยังไง เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราไปสำรวจในร้านก่อนนะคะ เออยังไงฮะ
ห้องน้ำมีรอยเท้าของคนร้าย มีแหวนเพชรตกอยู่ที่พื้น
มีขนตาอยู่ในชักโครก ผู้เสียหายบอกว่าเดี๋ยวพี่สาธิตให้ดู
ว่าคนร้ายมันโอ้โหมันมาแบบน่ากลัวขนาดไหนตั้งใจจะข่มขืนด้วยนะคะ
บอกว่าคนร้ายเป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่สักทั้งตัวเลยคุณผู้ชม
ขี่รถจักรยานยนต์มาซุ่มข้างร้านก่อนรอจังหวะร้านใกล้ปิดอันนี้คือแหวนที่เจอ
สักทุ่มหนึ่งลูกค้าไม่มีแล้วค่ะคนร้ายเดินเข้ามาแล้วบอกว่าอย่าเพิ่งปิดร้านนะ
เดี๋ยวแฟนสาวของผมกำลังนั่งรถมาจะมาสระใดผม เดี๋ยวจะไปวันเกิดเพื่อน
เธอก็รอ สักพักลูกค้าไม่มาถามคนร้ายว่าแฟนจะมาหรือยัง ครับ
เขาก็ตอบว่าใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ทำท่าล้วงเงินค่าสระไดร้อยยี่สิบเดี๋ยววางเงินเอาไว้ก่อน อ่า
แล้วบอกว่ารอก่อนนะรอก่อนนะอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวให้ผู้เสียหายเล่าให้ฟังเองดีกว่าค่ะ
รอแป๊บนึงนะครับพอเสร็จแล้วพี่ก็แบบว่าเออเดี๋ยวสักพักพี่จะปิดร้านแล้วนะ
พอนั่นเสร็จปุ๊บเขาก็ไอ้นี่มาอีกเขาก็มาไอ้นี่อีกเขาก็แบบเปิดประตูเข้าไป
อันนี้รอบนี้เขาเปิดประตูเข้าไปแล้วเขาบอกว่าพี่รอแป๊บนึงนะครับผมขอหลบร้อนหน่อยผมร้อน
พอนั่นเสร็จแล้วเขาก็ไอ้เนี่ยค่ะเขาก็นั่งเขาก็นั่งแล้วเขาก็แบบหลบรถ
บอกว่าเออแล้วแฟนน้องถึงไหนแล้วเนี่ยเขาก็จับโทรศัพท์มาเหมือนโทรหาแฟนนั่นแหละ
ถึงไหนแล้วพี่ก็จะปิดร้านแล้วนะอะไรประมาณนั้นแหละ
แล้วเขาก็แบบทางเขาก็เหมือนกับตอบกันมายังไงเราไม่รู้ว่าเท็จจริงยังไงเราไม่รู้
ก็เลยบอกว่า รอแป๊บนึงนะครับพี่รอแป๊บนึงนะครับพี่ผมจ่ายตังค์ก่อนดีกว่าผมจ่ายตังค์ก่อนดีกว่า
ก็เลยบอกว่าโอ้ไม่อะค่ะเดี๋ยวรอให้แฟนน้องมารอให้แฟนน้องมานะคะ
แล้วพอเสร็จแล้วก็แบบก็ไม่จ่ายเขาก็ลุกขึ้นเขาก็ลุกขึ้นไปแล้วเขาก็แบบว่า
เหมือนจะเอาตังค์ไปจ่ายเราเห็นแล้วล่ะถ้าไม่ค่อยดีดีแล้วล่ะเราก็เหมือนจะเบี่ยงเบี่ยงตัวออกจะออกมาละหน้าร้าน
แล้วพอจะออกมาหน้าร้านเขาก็บอกว่าเขาก็พูดว่า เขาก็ชักปืนเขาก็ชักมีดอะชักมีดออกมา
แล้วเขาก็บอกว่าอย่าร้องนะถ้าร้องแทงนะถ้าร้องแทงนะพอพอเขาพูดคำนี้เสร็จพี่ก็บอกแบบคือตอนนั้นคิดอะไรไม่ได้แล้วอะ
แล้วเขาก็ปลาเงินที่เขาถือเขาก็บอกว่าเอาเงินให้เล่นตัวนะจะเอาเงินให้เล่นตัวนะเขาก็ปลาเงินนั้นใส่หน้าพี่เขาบอกเอาเงินให้เล่นตัวนะ
พอนั้นเสร็จพี่ก็แบบพี่ก็เลยบอกกับเขาไปว่าน้องแต่ทำอะไรพี่นะอย่าทำอะไรพี่เขาก็มาล็อกคอพี่อะล็อกคอพี่เข้าห้องน้ำ
คุณผู้ชมคะสาเหตุที่เราให้นักข่าวเข้าไปดูในห้องน้ำแล้วมันมีแหวนมีขนตาอยู่นะคะอันนี้คือคนร้ายนะคะนี่คือคนร้ายรูปร่างสูงใหญ่รอยสักทั้งตัวหน้าตาแบบนี้
คือที่เราให้ดูทรัพย์สินอะไรที่ตกอยู่ในห้องน้ำก็เพราะว่าคนร้ายเนี่ยบอกให้ผู้เสียหายปลดทรัพย์ในตัวออกมาให้หมดเลย

ใช่แหวนเพชรแท้สามหมื่นบาทค่ะมีสร้อยด้วยมีเงินด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทในกระเป๋ากางเกงคนร้ายบังคับให้ถอดเสื้อผ้าออกจะข่มขืนนะคะ
และอย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะว่าผู้เสียหายมีสติและมีไหวพริบพยายามจะคุยกับคนร้ายค่ะพี่อุ๋ย พยายามจะบอกว่าเอออย่าเลยมีประจำเดือนนะอย่ามาทำอะไรกันเลยอืม
คนร้ายก็เลยถอดกางเกงแล้วเอาอวัยวะเพศของตัวเองออกมาแล้วบอกให้ผู้เสียหายจับที่อวัยวะเพศเขา
โอ้โห ทีเนี้ยคนร้ายมันไม่ได้หยุดแค่นี้นะพี่อุ๋ยคนร้ายมันหยิบมือถือจะถ่ายรูปบอกจะถ่ายคลิปเก็บเอาไว้จะขู่
เหรอ ถ้าแจ้งความจะเอาไอ้คลิปนี้ไปขู่ไปประจาน โอ้โห สุดท้ายนะคะเหมือนกับคนร้ายก็หนี โอ้โหมีอย่างนี้ด้วย
รีบออกจากร้านแล้วหนีไปคือเธอก็พยายามจะคุยจะแบบมีสติอะพยายามที่จะแบบเบี่ยงเบนจากคนร้ายว่าอย่าข่มขืนเธอเลย
อยากอะไรเลยมีประจำเดือนนะครับภรรยาพี่หม่ำค่ะพี่มดนะคะก็บอกว่าพอรู้เรื่องตกใจมาก
ก็รีบมาผู้เสียหายตกใจร้องไห้ใหญ่เลยนะคะก็ทำได้แค่คือปลอบใจอะ
แล้วคนร้ายดูเหมือนก่อเหตุแบบใจเย็นอุกอาจรอเวลาในการก่อเหตุด้วย
เรามาเจอสภาพเจ้าของที่บอกว่า ปลอบ ปลอบหน่อยนะ
พอพี่เข้าไปเขากอดพี่แน่นเลยกอดแบบกอดแบบร้องร้องแบบ
เราก็จะร้องด้วยเราก็ต้องกั้นไว้ก็แบบอืมอืมอืม
อะไรแล้วนะ มันมันมันโอเคแล้วพวกพี่อยู่นี้แล้วไม่มีอะไรนะอะไรอย่างเงี้ย อัน
นักร้องในค่ายนักร้องในค่ายเราเนี่ยเจิดชื่อไอ้เจิดไอ้เจิดเป็นทหาร
เมียก็เปิดร้านเสริมสวยมันมาจี้ชิงทรัพย์จะข่มขืนด้วย
มันก็ยังไม่ได้ทันอะไรหรอกมันก็เอาทรัพย์สินไปพวกสร้อยพวกอะไรไป
มันก็ตกใจมันมันยังเสียศูนย์อยู่เนี่ยมันยังร้องไห้ทั้งคืนทั้งวันอยู่เนี่ย
คุณผู้ชมคะนายอนุรักษ์ค่ะเป็นเจ้าของร้านตัดผมชายที่คนร้ายเข้าไปตัดผมในร้านค่ะ
บอกว่าคนร้ายขี่รถไปวนเวียนดูหลายรอบมานั่งในร้านรอตัดผม
ระหว่างรอพฤติกรรมก้าวร้าวมากยกแขนยกขาขึ้นคล้ายกับเป็นนักเลงอะค่ะ
แล้วก็ทำทีคุยโทรศัพท์กับผู้หญิงคุยเสียงดังนะคะเหมือนกับตามให้ผู้หญิงมาทำผม
ในช่วงเวลาสามชั่วโมงเนี้ยเขานั่งอยู่บนรถแล้วก็ครั้งสุดท้ายเห็นเขาสูบบุหรี่ผมคิด
ว่าอ๋อออกมาออกมาสูบบุหรี่ข้างนอก แล้วจนผมตัดผมลูกค้าไป คนคนสุดท้ายจะเสร็จแล้วเกือบทุ่มหนึ่งแล้ว
ตัวสั่นเขาพูดไม่ออกว่าพี่โดนป้นพี่โดนป้นไอ้ไอ้คนนั้นน่ะ
ซึ่งผมก็รู้ทันทีเลยว่าไอ้นั่นแน่
นี่ค่ะ ทีนี้ค่ะไปดูกล้องวงจรปิดกันหน่อย

นาฬิกาเจ็ดนาทีจะเห็นคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์วนเวียนอยู่แบบนี้นะคะ

แล้วเดี๋ยวจะมีภาพจากกล้องหน้ารถกล้องหลังรถด้วยค่ะ
เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีจับภาพคนร้าย
นั่งรออยู่บนรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีขาว
นี่นะคะแต่ป้ายทะเบียนรถมองไม่ชัดนะคะคุณผู้ชม

แล้วไปก่อเหตุคือตอนประมาณทุ่มหนึ่ง
ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิด สิบสอง สิงหาคมตีสี่สี่สิบสองนาที

ภาพนี้เป็นคนร้ายไปยืนงัดกระจกรถ
ของเจ้าของร้านขายต้นไม้จอดอยู่ริมถนน
เจ้าของร้านออกมาเจอคนร้ายขับรถออกไป
แต่จากการสังเกตลักษณะของรถที่เอามาก่อเหตุ
มันก็เหมือนกับคันเดียวกันกับที่ให้ดูภาพเมื่อกี้เลยอะพี่อุ๋ย

เหมือนน่าจะเป็นคนร้ายคนเดียวกันที่มาก่อเหตุที่ร้านเสริมสวยลักซาลอนเลยนะคะ
ด้วยสีของรถจักรยานยนต์ด้วยลักษณะเนี่ยค่ะ
แต่อันนี้คือ สิบสอง สิงหานะคะ
คนร้ายคนนี้ไปก่อเหตุชิงทรัพย์ที่วัดสิงห์ สิบหก สิงหาคมตอนเก้าโมง
ขี่รถจักรยานยนต์ใส่หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าเข้าไปในวัด
ใช้มีดจี้ชิงทรัพย์ผู้หญิงวัยสี่สิบที่นั่งทำพวงหลีดอยู่
ผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายตกใจยื่นของมีค่าให้และตะโกนขอความช่วยเหลือ
แฟนก็เลยมาช่วยมาต่อยคนร้ายจนหมวกกันน็อกหลุด
คนร้ายขี่รถหนีไปทางประตูหลังเมน
กล้องวงจรปิดจับใบหน้าคนร้ายได้
เหมือนคนเดียวกันอีกแล้วค่ะ

เหมือนจะคนเดียวกันหมดเลยเนี่ยสามเหตุการณ์ที่เล่าไปเนี่ยร้านเสริมสวย
ที่รถจอดอยู่ริมถนนและที่วัด
ทางตำรวจบอกว่ากำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
เพราะอุกอัดมากเป็นภัยต่อสังคมมาก
ถ้ายังจับไม่ได้ไม่รู้จะไปก่อเหตุที่ไหนกับใครอีก
แล้วรู้แล้วด้วยว่าคนร้ายคือใครก็เนี่ยเห็นหน้าชัดเจนนะคะ
ผู้เสียหายท่านนี้ก็จำหน้าคนร้ายได้ชัดอยู่แล้ว
เธอสติดีไหวพลิบดีหนีรอดมาได้ตอนทำทีคุยกับคนร้ายค่ะ
แล้วก็หนีออกมาขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
เห็นบอกเมื่อเที่ยงสิบเอ็ดสิงหาคมนี่ก็เคยก่อเหตุเอาไว้นะฮะ
นี่ฮะ เที่ยงสิบเอ็ดสิงหาคม นี่มีภาพที่เคยขี่จักรยานยนต์
ไปล็อกคอผู้หญิงคนหนึ่งที่หมู่บ้านบางบัวทองแลนด์
นนทบุรีนะฮะ ล็อกคอเขานะ แล้วเอากระเป๋าเข้าไปเลยนะครับ
ซึ่งไปกับผู้หญิงคนนึงนะ อ่าคาดว่าจะเป็น ค่ะ
ภรรยาเขาหรือว่าเป็นใครร่วมขบวนการอะไรเลยไงหรือเปล่า
เนี่ยฮะแต่น่าจะเป็นคนเดียวกับที่ไปที่ร้านเสริมสวยเมื่อคืน
ตรงคดีนี้เขาแจ้งความไว้ที่สพบางบัวทอง โอ้โหกี่คดีแล้วเนี่ย

ก็ถึงขนาดเมื่อคืนไปรอใช่ไหม
วนเวียนไปรอไปอาศัยจังหวะแบบไม่มีคน
คือเหมือนรอเวลาที่จะไปก่อเหตุ